อย่างเวลาพี่ปุ้ยเนี่ยเวลาตกใจอุ้ยอุ้ยหมีอุ้ยหมี เวลาทำของตก เออ คือ ถ้าถ้าพี่ตกใจถ้าอยู่ข้างผู้หญิงคนอื่นพี่กอดนะแต่อยู่กับปุ้ยพี่ไม่ตกใจเลยจิตแข็งขึ้นมาเลย เด็กปั๊มคนนี้ขี้ตกใจ

โอ้ยยื่นขวดน้ำไปก็สะดุ้งไปนะคุณผู้ชม

โอ้โหไม่รู้ว่าวันหนึ่งคุณผู้ชม

ทำงานในปั๊มด้วยต้องเจอรถ
ซึ่งตอนสมัครงานคงไม่มีให้ติ๊กหรอกนะ
ว่าคุณขี้ตกใจหรือเปล่า ไม่เป็นไรมองโลกในแง่ดี
ได้ออกกำลังกายไปในตัว ค่ะ ครับ ฮะ